ไปที่นครศรีธรรมราชครับตอนห้าโมงเย็นนะโอ้โหโรงเรียนเลิก
พ่อค้าแม่ค้าเริ่มตั้งร้านจะขายเด็กขายผู้ปกครอง
มารอรับเด็กกันปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะแถวสี่แยกไฟแดง

นี่แหละครับเกิดตอนห้าโมงเย็นบนเสาไฟฟ้า

แล้วมันเป็นหน้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แปด
ริมถนนสี่ศูนย์หนึ่งนครศรีธรรมราชท่าสาราหมู่เจ็ด

สายสื่อสาร ไปกันใหญ่แล้วเว้ย เออสายโทรศัพท์สายอินเทอร์เน็ต

คนผ่านไปแถวนั้นรีบโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็การไฟฟ้าเลยให้มาตัดไฟไว้ก่อน

พวกสายต่างเนี่ยเสียหายหมดเลยฮะ
คนแถวนั้นผ่านไปก็ตกใจกันใหญ่พากันวิ่งหนีเลยนะ

เป็นแหล่งชุมชนฮะโรงเรียนมีร้านอาหารมี
แล้วเป็นตอนชั่วโมงเร่งด่วนไงคุณผู้ชม
เกือบเกือบห้าโมงนี่คนพลุกพลาดเลยโดยเฉพาะผู้ปกครอง

แต่ว่าสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการสืบสวนต่อไป
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากอะไรครับ